คุณผู้ชมครับต่อเนื่องเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้โหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็อย่างที่ทราบคุณพิทายังไม่ได้เป็นนายก ใช่ค่ะ
ทีนี้พักก้าวไกลเนี่ยมีความเคลื่อนไหวอยู่สองเรื่องในวันนี้นะครับ
หนึ่งก็คือนี่กำลังคุยกับพรรคเพื่อไทยอยู่
ว่าจะเอายังไงในการโหวตรอบที่สองนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือพักก้าวไกลบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันขอเสนอปิดสวิตช์สว
ด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูลเลยก็แล้วกันมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองใช่ไหม
อ่าซึ่งระบุเอาไว้ว่าในห้าปีแรกของการบังคับใช้รัฐมนูลเนี่ย
ให้สวร่วมโหวตเลือกนายกด้วย อยากจะตัดประเด็นสวตรงนี้ไปเลย
ก้าวไกลบอกเมื่อวานเนี่ยสวทั้งงดออกเสียงทั้งไม่มาประชุมเนี่ย
สองร้อยสองคน ท่านบอกแหมท่านอยากจะปิดสวิตช์ตัวเอง ค่ะ
ก็เลยใช้วิธีนี้เพราะฉะนั้นปิดสวิตช์ตัวเองในที่ประชุมโหวตเลือกนายกเนี่ย
คือเขาไม่ได้เสียงเพราะฉะนั้นต้องปิดไปเลย
ก็คือจะแก้รัฐธรรมนุนมาตรานี้ แต่คุณผู้ชมต้องติดตามดีๆ เพราะไม่ง่าย
นะคะมีหลายขั้นตอนและมีความพยายามเคยจะแก้มาแล้วและไม่สำเร็จ
บางคนบอกยากกว่าโหวตเลือกนายกอีก
เอาดูภาพตรงนี้ก่อนนะฮะนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
ทางพักก้าวไกลนะฮะโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
แล้วก็สมาชิกพรรคนี่ฮะยื่นร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ด
เพื่อยกเลิกอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
นี่ฮะมายื่นต่อประธานรัฐสภานะครับอาจารย์วันนอร์
คุณชัยธวัฒน์เนี่ยบอกว่าสสจากพรรคก้าวไกลได้ลงชื่อตามสิทธิ์ในรัฐธรรมนูญนะครับ
เพื่อยื่นเสนอแก้มาตราสองเจ็ดสองในบทเฉพาะการ
ซึ่งให้อำนาจสวมีส่วนร่วมในการเลือกนายกมนตรี
เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนเพราะการโหวตเลือกนายกเมื่อวานนี้
สวนี่งดออกเสียงไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเสียงไม่มาประชุมอีกสี่สิบสามคน นี่ฮะ
แต่ตอนสมัยปีหกสองเนี่ยมาครบเลยเห็นไหมฮะเห็นชอบ
งดออกเสียงหนึ่งก็คือในฐานะประธานในตอนนั้นของสว
แล้วเมื่อวานนี้นี่โอ้โหสวบอกคือไม่มานี่สี่สิบสามนะฮะ
งดออกเสียงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านี่ฮะ ไม่รวมที่ไม่เห็นชอบ

การพรรคก้าวไกลบอกว่านั่นชัดเจนว่าสวหลายคนไม่ประสงค์จะใช้สิทธิ์ในการออกเสียงเลือกนายก
ซึ่งมันคือการนำไปสู่ทางตันทางการเมืองเพราะเสียงเขายังไงก็ไม่ถึงสามเจ็ด
พักก้าวไกลจึงเสนอทางออกให้กับสวที่ไม่ประสงค์จะโหวตให้คุณพิทาเป็นนายกนะฮะ
ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นทางออกที่ตอบโจทย์ให้กับสวและตอบโจทย์ให้กับระบบรัฐสภาของไทย
เพื่อทำให้การเมืองไทยเดินหน้าต่อไปได้ เป็นทางออกที่ดีแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่น
สภาจำนวนมากนะครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกันกับการกระบวนการในการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ก็ ก็คงต้องถามท่าน สมาชิกวุฒิสภาหลายท่านที่ที่ได้แสดงออกมาก่อนหน้านี้ว่าตนเองไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับการเลือกนายกรัฐมนตรี

แต่การไม่มาเข้าร่วมประชุม
มันไม่ได้หมายความถึงการปิดสวิตช

เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือเลิกไป
เลิกมาตรานี้ที่ให้มาโหวตร่วมไปเลยมาตราสองเจ็ดสองเนี่ย
จะได้ไปใช้เสียงแค่ห้าร้อยของสภาผู้แทน

พรรคก้าวไกลเนี่ยบอกว่าได้แจ้งให้พักร่วมนะฮะ
อย่างพักเพื่อไทยเนี่ยทราบแล้ว พักเพื่อไทยเองก็ไม่ขัดข้องนะครับ
เกรงว่าจะใช้เวลาในการรวบรวมชื่อหรือว่าลายเซ็นต์ต่างมันจะเสียเวลา
ก็เลยรวบรวมกันเองเพราะว่าใช้เสียงเนี่ยแค่หนึ่งร้อยเสียงของสอสอก็สามารถยื่นได้เลย

ส่วนพักร่วมรัฐบาลจะเห็นด้วยในการยื่นครั้งนี้หรือไม่
เลขาธิการพรรคก้าวไกลเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
เพราะว่าร่างนี้ไม่ใช่ร่างใหม่มีการเสนอหลายครั้งในสภาสมัยที่แล้ว
แต่ครั้งนั้นฝ่ายรัฐบาลนะฮะอย่างเช่นภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย
ก็ออกเสียงให้ด้วยนะครับในการแก้ไขเห็นด้วยกับร่างนี้
ในครั้งนี้จึงคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร
แล้วสวหลายคนในตอนนั้นก็เห็นด้วยกับร่างนี้
สวหลายคนมีความประสงค์ที่ไม่เห็นด้วยกับการโหวตเลือกนายก
เพราะฉะนั้นนี่คือทางออกที่ดีที่สุด
เมื่อเราเร่งรีบต้องการให้ระยะเวลามันสั้นที่สุดเท่าที่จะสั้นได้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีเวลารอนะครับให้สมาชิกจากพรรคอื่นเนี่ยมาร่วมเซ็นด้วยไม่ได้หมายความว่า พรรคเพื่อไทยหรือพรรคอื่นเนี่ย
จะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยทราบแล้วนะครับ
ตอนกลางวันวันนี้แล้วก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องในรายละเอียดนะครับโดยเฉพาะการเลือกนายกรรมตรี
เดี๋ยววันนี้ทางตัวแทนของพรรคก้าวไกลจะมีการหารือกับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็กำลังหารืออยู่นะฮะนัดกันตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ไม่รู้ผลเป็นอย่างไรบ้างทราบผลจะรีบแจ้งนะครับท่านผู้ชมครับ
การยื่นแก้มาตราสองเจ็ดสองในครั้งนี้นะครับ
ส่งผลต่อการตัดสินใจโหวตเลือก คุณพิธาเป็นนายกของสวหรือไม่
เลขาธิการพักก้าวไกลบอกว่าต้องแล้วแต่มุมมอง
แต่เชื่อว่าไม่กระทบอะไรกับการโหวตเลือกคุณพิทาเป็นนายกนะครับ
เพราะว่าสวเองไม่ประสงค์จะออกเสียงอยู่แล้วก็เลยหาทางออกให้นะครับ
และถ้าสวจะนำเรื่องนี้ โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไข หนึ่งหนึ่งสองมาเป็นเงื่อนไขในการไม่ร่วมแก้ไขมาตราสองเจ็ด
เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะฮะไกลเกินกว่าจะเอามาโยงกันนะฮะ
วันนี้เนี่ยทางพักเก้าไกลกับพักเพื่อไทยเองก็มีนัดนะครับในการที่จะประชุมกัน
เกี่ยวกับเรื่องการโหวตเลือกนายกครั้งที่สองในช่วง สิบเก้า กรกฎาคมนี้
ค่ะ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง คืออะไร
การจะขอแก้ไขมีขั้นตอนอย่างไรบ้างทำไมหลายฝ่ายถึงบอกว่ามันไม่ง่ายนะที่จะยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้
คือมาตรา สองเจ็ดสอง เนี่ยค่ะคุณผู้ชมครับอยู่ในบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย
ระบุให้ในระหว่าง ห้า ปีแรก นับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรก
ให้วุฒิสภามีส่วนร่วมในการเลือกนายกรัฐมนตรี ร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผู้ที่จะได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้เลือกมาจากผู้มีชื่ออยู่ในบัญชี
รายชื่อที่พักการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่
ของสภาผู้แทนราษฎรหรือ ยี่สิบห้า คน และจะต้องได้รับเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสองสภาก็คือ สองร้อยห้าสิบ บวก ห้าร้อย หมายความว่า
อันนี้คือสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละก็คือการโหวตเลือกนายกเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ถ้าจะมีการแก้ไขหรือยกเลิกมาตรานี้ค่ะมาตราสองเจ็ดสองในรัฐธรรมนูลเนี่ยค่ะ
ก็จะทำให้กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีเหลือเพียงแค่ขั้นตอนตามมาตรา
หมายความว่าผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร
นั่นหมายความว่า สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง ก็ได้แล้ว ไม่ต้องมีวุฒิสภามาร่วมโหวตด้วยครับ
ตอนนี้เขามีสามร้อยสิบสองเสียงแล้ว ใช่ค่ะก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ผ่านฉลุย ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าแก้ไขได้ก็จะใช้แค่มาตราหนึ่งห้าเก อ่า
ครับ ทีนี้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การเสนอแก้ไขนะคะ เพราะรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้ว่า มีสสหนึ่งใน ห้า หรือหนึ่งร้อยคน ก็สามารถ เสนอ แก้ไข รัฐธรรมนูญได้ค่ะนาย กันนพนายการ ตั้งปอน
ยื่นเรื่องเสนอเนี่ยมันไม่ยาก แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ
หากจะผ่านความเห็นชอบในวาระแรกได้เนี่ยค่ะ
จะต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งของทั้งสองสภา หรือ สามร้อยเจ็ดสิบหก คน
ซึ่งในจำนวนนี้ก็คือต้องมีสวเห็นชอบด้วย
นี่นะคะ คือต้องมีสวเห็นชอบด้วยไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดเท่าที่มี
ก็คือต้องมีเสียงสวร่วมเห็นชอบด้วยแปดสิบสี่คน
คือต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งก็คือสามเจ็ดหกเหมือนเสียงเลือกนายก

แต่ในนั้นเนี่ยต้องมีสวหนึ่งในสามคือต้องมีแปดสิบสี่อยู่ในสามเจ็ดหก
มันยากไหมล่ะอันนี้วาระแรกนะคะ

สมมุติผ่านวาระแรกไปได้ผ่านขั้นตอนนี้ไปได้
และในวาระสามต้องได้เสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของสองสภาและในจำนวนนี้
ต้องมีสอสอจากพักการเมืองที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรี
ประธานสภาผู้แทนรัศดรหรือรองประธานสภาผู้แทนรัศดร
ความหมายคือ ต้องได้เสียงจากฝ่ายค้านด้วย
ต้องได้รับความเห็นชอบไม่น้อยกว่าร้อยละ
และต้องมีสวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือแปดสิบสี่คนให้ความเห็นชอบด้วย

ทีนี้ ถามว่าเคยมีการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้หรือไม่
เคยมีนะ คะใน อดีตจริ งแล้วฝ่ายค้าน เองเคย เสนอร่าง แก้ไข รัฐธรรมนูญ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ไม่มีสิ่งใดเที ยบแทนไม่มีใคร บังคับ ไม่มีใครไป
เพื่อปิดสวิชสวมาแล้วเมื่อสิบแปดพฤศจิกายนปีสองพันห้า
แต่ผลปรากฏว่าไม่ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมรัฐสภา
โดยมีเสียงเห็นชอบเพียงแค่สองร้อยหกสิบแปดเสียง
คือได้เสียงสวมาห้าสิบหกเสียงอะค่ะ
ยังขาดไปยี่สิบแปดเสียงเพราะจะต้องได้เสียงสวหนึ่งในสามคือแปดสิบสี่ใช่ไหมคะ
คราวที่แล้วที่ยื่นไปมันตกไปตรงนี้แหละ
โอ้โหแล้วก็ในครั้งนั้นเนี่ยงดออกเสียงกันเยอะมากนะคะ
ไม่เห็นชอบยี่สิบอันนี้คือครั้งก่อนที่เคยยื่นไป
แล้วครั้งนี้มันจะได้ไหมล่ะคะเดี๋ยวรอดู
คือเขาเคยยื่นขอปิดสวิตช์สวมาแล้วนั่นแหละ

ไม่ผ่าน คืออย่างที่ทราบนะฮะที่พรรคก้าวไกลเสนอคุณพิธาที่โหวตเลือกนายกกันเนี่ย
เสียงในซีกของพักเก้าไกลต้องการหกสิบสี่เสียงสว
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าจะแก้จะปิดสวิตช์สวด้วยการยกเลิกรัฐมนุนมาตราสองเจ็ดสอง
คือถ้าไม่นับเรื่องกึ่งหนึ่งอะไรพวกนั้นนะคุณต้องมีเสียงสวแปดสิบสี่เสียง

แค่หา หกสิบสี่ เสียงเมื่อวานได้มา สิบสาม

เขาก็เลยบอกว่ามันไม่ง่ายอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับขณะที่ประธานรัฐสภานะครับคุณวันมุธมัธนอมธา
หลังรับเอกสารการยื่นขอแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองจากพรรคก้าวไกล
วันนี้ให้สัมภาษณ์นะครับอาจารย์วันนอบอกว่า
หลังจากรับหนังสือเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของรายชื่อและเอกสารที่ยื่นมา
ขั้นต้นก็ต้องดูว่าสิ่งที่แก้ไขนั้นต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูลหรือข้อบังคับต่าง
จากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของภาคการเมืองที่ยื่นเข้ามา โดยจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด
สิ่งที่แก้ไขนั้นก็ไม่ได้ขัดกับในรัฐธรรมนูญที่กล่าวไว้ แล้วก็ข้อบังคับต่างๆ
ก็ตรวจสอบความถูกต้องครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็จัดดำเนินการให้โดยเร็วที่สุด เพราะน่าจะเป็นเรื่องด่วนครับ
เชื่อว่ามีการโทรบัญชาการเพื่อกดดันสวกลุ่มนี้หรือไม่
บัญชาการเลยเหรอ มีคนโทรบัญชาการว่าไม่ต้องมาร่วมประชุมหรือไม่
ส่วนการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง นะคะ อาจมีความเป็นไปได้
เพราะเคยมีความพยายามในการเสนอแก้ไขมาหลายครั้ง
โดยเฉพาะรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยในการประชุมสมัยที่แล้วก็มีการเสนอแก้ถึง ยี่สิบเจ็ด ฉบับ
ซึ่งครั้งนั้นอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมแต่ครั้งนี้มีลุ้นอาจจะเป็นไปได้
เวลาสถานการณ์โอกาส เวลาครั้งนั้นอาจจะไม่เหมาะสม
สถานการณ์ครั้งนั้นอาจจะไม่เหมาะสม แต่นี้อาจจะเป็นโอกาสก็ได้
เรามองในอีกมุมหนึ่งคือว่าครั้งนั้นสวก็เกือบเกือบเกือบห้าสิบคนมั้งหรือมากกว่าเนี่ย
ก็เห็นชอบให้ปลดสวิตช์สว แล้วก็ บางคนที่ขาดการประชุมหรือไม่มาประชุม

เขาต้องมาทำที่เหมือนไม่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย
ด้านคุณสิทธาธิวารีแก่นำพักไทยสร้างไทย
ก็บอกว่าการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเป็นสิ่งที่ควรทำค่ะ
เพราะเป็นกฎหมายสืบทอดอำนาจรัฐพระเด็จการอย่างชัดเจน
แต่คุณสิทธาก็มองเหมือนกันว่ามันยากนะ
กฎเกณฑ์มันยากมันยากกว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซะด้วยซ้ำ
โอกาสที่สวจะยอมเนี่ยมันน้อยกว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีอีก
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยผมว่าทั้งฉบับเนี่ยก็ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถที่จะใช้ทำได้ สามารถจะเดินหน้าได้ แต่ว่าอาจจะขลุกขลักบ้าง ก็ไปแก้ไขกัน แต่มาตราที่เป็นการสืบทอดอำนาจชัดเจนของเผด็จการคือมาตรา สองเจ็ดสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย
และก็สมควรได้รับการแก้ไขแต่ถ้าถามความเป็นไปได้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
กฎเกณฑ์ของมันเนี่ยมันยากกว่าการโหวตนายกด้วยซ้ำ
ใช่ไหมเพราะว่าต้องการจำนวนคนกึ่งหนึ่ง

และยังมีกฎเกณฑ์ว่าต้องเป็นหนึ่งในสามของของสวต้องนู่นต้องนี่อีก
แล้วก็ไปกระเทือนกับผลประโยชน์ของสวโดยตรง

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่สวจะยอมจะต่ำกว่าเดิม